คุณค่ะขออนุญาตย้อนไปควันหลงวันฮาโลวีนนิดนึง
เพราะว่ามีเรื่องราวน่าขนลุก
หนุ่มคนหนึ่งเขาเจอเรื่องราวขนลุกเพราะเขาไปถ่ายติดเงาปริศนา

คุณดูตอนใหม่ไงผมดูไม่ทัน คุณเก่าแล้วไงคุณไปดูนะตอนใหม่นะ เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องราว ที่ชวนขนลุก ที่เขาเจอ เขาเลยเล่าสู่กันฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ พวกคุณ เนี่ย เออ จริงครับ